ดูรถของคุณกันหน่อยว่าน้ำมันใกล้หมดหรือยังถ้าจะเติมวันนี้บอกเลย
หนักหนาสาหัสจริงคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ที่ประกาศขึ้นมา
ห้าสิบ สตางค์ต่อลิตรเลยอะแล้วโซฮอล์เก้าสิบห้าเป็นเท่าไหร่แล้ว
มาฟังกันในเช้านี้ต้องรู้
ดูเอาเลยคุณผู้ชมฮะโซฮอลเก้าห้าทะลุลิตรละสี่สิบบาท
เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหลังจากมีการปรับราคาน้ำมันกลุ่มเบนซินขึ้นอีกลิตรละห้าสิบสตางค์
ส่วนราคาน้ำมันดีเซลยังตรึงไว้ราคาเดิม สามสิบเอ็ดบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ต่อลิตร
ได้แต่หวังว่ารัฐมนตรีพลังงานคนใหม่จะเข้ามามีมาตรการช่วยเหลือโดยเร็วนะครับ
ผ่อน๑๐๐๐๐ละสี่๑๐๐๐๐๐ละ๑๐บาทตัววันนานสูงสุด๖๐เดือนส่วนดอกเบี้ยก็ร้อยละ๒๐ถึงร้อยละ๒๒ต่อปีนะครับ
แล้วเรื่องนี้ต้องแสดงความยินดีครับเพราะว่าเราได้แชมป์ผัดกระเพราแห่งประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเขาจัดแข่งขันทำผัดกระเพราผลักดันให้
เฟ้นหายอดฝีมือผัดกระเพราของประเทศไทย รอบสุดท้ายนะมี สาม ทีมเข้ารอบมา
แล้วทีมชนะเลิศก็คือทีมครัวเนื้อหอมจากจังหวัดลำปางครับ
เป็นตัวแทนจากภาคเหนือรับถ้วยรางวัลพร้อมเงิน สี่แสน บาทเป็นรางวัล
ส่วนที่สองคือทีมจิตสดชื่นจากพระนครศรีอยุธยาครับตัวแทนจากภาคกลาง
และที่สามที่สามกรุงเทพส่งเข้าประกวดคือทีมร้านบ้านไทยนั่นเองครับ